ผมฐานะ Ambassador ครับผม ครับผม
ทำให้น้องมาเรียมต้องเสียชีวิตไป
เพราะว่าเขาทาน เอ่อถุงพลาสติกเข้าไป

เพราะว่าสิ่งที่เราทิ้งลงไปเนี่ยมันอาจจะลงสู่แม่น้ำ

ถ้ามันทำให้สัตว์ทะเลตายอย่างเงี้ยมันก็มันก็

ครับผม ก็ ทุกคน อยากให้มีฝากถึงน้องๆฮะ ทุกคนเลยไม่ใช่ น้องๆเดียว

มีสติก่อนทิ้งขยะแล้วกันนะก็จะก็

ให้เป็นที่เป็นทางนะครับผมบ้านเมืองเราจะได้สะอาดนะ โอเคค่ะ โอเค อะล่าสุดไปเที่ยวเอาไปเที่ยวก่อนก็ได้ฮะ ไปทริปมาเป็นไงบ้างคะ ไปเที่ยวก่อน ดีมาก
เลยครับสนุกมากเลย ทำไมฮะมันเป็นทริปยังไงถึงต้องไปสวีทหวานกัน ไกลถึงนู่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็

แล้วก็เอ่อคิมเขามีญาติที่นั่นครับผมเราก็เลยอะโชคดีได้ไปเที่ยวด้วย
เขาก็เลยจะพาเราไปแนะนำตัวกับญาติเขาที่นู่นอย่างนี้เหรอฮะ ก็จ
จริงเขาก็รู้อยู่แล้วครับผมว่ายังไงครับผม
ก็ก็ก็เหมือนไปเที่ยวบ้านอะครับผมก็ดีอะดีดีรู้สึกดีมากๆเลย
บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปเจอกับครอบครัวเขา

เขาต้อนรับ ดีไหม เขินนี่ครับ ดีมากดีมากก็พาไปเที่ยวทำอาหารให้กิน
มีที่ให้นอน ดีครับดี

ไม่ครับก็ถือว่าจริง ๆ แล้วเราก็เรียกว่าอะไรอะ

แล้วล่ะ ครอบครัวครอบครัวคิมเขาต้อนรับเราอบอุ่นขนาดไหนคะเล่าให้ฟัง
มากๆเลยอะผมประทับใจมากเลยตอนก่อนที่จะกลับมาเนี่ยคือทุกคนแบบไม่อยากให้เรากลับเลยมาส่งที่สนามบินแล้วก็ร้องไห้กอดกันแบบกอดกันประมาณสิบกว่ารอบอะ คือแบบไม่คือน้ำตาทุกคนไหลแบบเหมือนมีลูกบอลมาจุกตรงคอแล้วแบบไม่อยากกลับไม่อยากกลับอยากให้เขามาเที่ยวที่ประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาแล้วเดี๋ยว
เราก็ต้องต้อนรับเขาบ้าง
แล้วมี เขามีถามไหมอ่าเขา ต้อนรับเราเป็นหนึ่งคนในครอบครัวแบบเต็มเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ เออ ก็ครับ
ใช่ใช่ก็เหมือนคนในครอบครัวใช่แล้วเขามีถามไหมฮะแต่งงานเมื่อไหร่เป็นครอบครัวจริงๆเมื่อ
เขาก็มีแอบกระซิบแอบ หยอดหยอดมาเหมือนกัน แอบกระซิบ
หยอดหยอด คือกระซิบกระซิบ ส่วนตัวหรือว่ากระซิบ รวม ทั้งหมด แล้วเราตอบ เขาไหม อะ

ครับผมก็ นั่นแหละเรา เราก็เราก็ยังไม่ตอบอะไรเราต้องตอบว่ายังไง
แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตครับผม

ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งเราเองก็ไม่ได้เร่งครับผม
อย่างนี้เป็นการตีตาจองไกลๆเลยป่ะครับว่า
ตีตาจองเลยเหรอ ตีตาจองไหม
เราก็เป็นคบกันอย่างนี้ไปเรื่อยก่อน
ยังไม่ได้ เร่งอะไรครับผม
ถ้ามันถึงเวลาแล้วก็มันก็ถึงเวลา แต่มันก็
มันก็ถึงเวลา
จากไหนนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกมันก็มันมีแฟนแล้ว
ก็อยู่ที่จังหวะนะครับผม เป็นเพราะเราหวานกันมากหรือเปล่าคะคนก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วพวกเรา หวาน เหรอหวานเหรอ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ

เดี๋ยวครอบครัวทางฝ่ายหญิงจะบินมาเจอครอบครัวเราอย่างเงี้ยจะมีการคุยเรื่องนี้กันมากขึ้นไหมครับหมาก เออ ยังไม่ได้ plan เลยเนี่ย
ต้องคงพาไปเจอที่บ้านเหมือนกันครับผมอืมก็ต้องต้อนรับเขาให้ดีที่สุด
เท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าเขาต้อนรับเราดีมาก
ครับ ปีหน้ายังพอยังไม่รู้เลยครับ เขาจะมาช่วงไหนครับ
ก็อาจจะต้องเจอพูดคุยกันสองครอบครัวนิดหน่อย
ก็อาจจะต้องพามาเจอกัน ครับ ใจเย็นครับ แล้ว หลังจากนั้นจะมีข่าวดีต่อเลยป่ะครับ
ใจเย็น ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้น อย่างตัวหมากคิด
ไว้ไหมเออบ้างไหมคะว่ากี่ปีดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เคยคิดครับเคยคิดแต่ก็
เราก็บอกไม่ได้เนาะอย่างอย่างที่ตอบไปทุกๆครั้งก็คือ
แล้วมันมันแล้วแต่จังหวะมันแล้วแต่โอกาสต่างๆนานา
เราเราคิดแหละเราคิดอืม มัน ติดอยู่ที่ อะไรล่ะ มันติดอยู่ที่อะไรอะคะตอนนี้แบบ เออ
ติดอยู่ที่การทำงานนี่แหละครับ ไม่ว่างเลยช่วงนี้เออ คืออย่างเราเคลียร์
อยากจะพร้อมจริงๆ หรือว่า อยากจะพร้อมจริงๆอยากจะให้ใช่ใช่
จริงๆมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะมันก็ มันก็ได้แล้วล่ะแต่ว่า น่ะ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
วะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกันแล้วก็แล้วก็เออก็บอกให้คิมคิมก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบบอกเฮ้ยไม่ไม่มีอะไรจริงๆนะว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ใช่เลยแบบไม่ไม่เกี่ยวเลยจริงๆแบบ แล้วเราก็เลยตอบแล้วเราก็เลยตอบไปว่าการมือลั่นเนี่ยคือมันมันเกิดขึ้นจริงนะ เออรีบรีบแสดงตัวเลยเหรอฮะ เออแสดงว่าเขาถาม เลยเหรอ อ่าอันนี้ คือต้องอธิบายกัน เออ
เขายุให้เราเลิกกันแบบนี้เขาเขาเป็นอะไรเหรอ?

เขาขาดอะไรหรือเปล่านะ

แต่ว่าถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุข

เรียกว่าเราก็คือจบแค่ว่าตื่นเช้ามารู้

ผมตกใจจริงๆว่าว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้กับเราแล้วอะ
ผม follow เป็นพันเลยอะผมชอบดูรูปไงเออแล้วผมก็พอเข้าไปดู

บอกมีคนคือมีคน ดูแลให้ตลอด ก็ ถือว่าถือว่า ถือว่าเอาไงดีอะ
ก็เป็นเรื่องดีแล้วกันเราเรามีคนติดตามเรามีคนที่เอ่อ
ตามเราอยู่บ่อยๆอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกัน มือลั่นเป็นเรื่อง
ไม่กล้าเลยเนาะ หลังจากนี้ไม่กล้าเลยนะมือลั่นเป็นเรื่องธรรมดา
หลังจากนี้ไม่กล้าเลยไหมปกติมาก ขอโทษครับ

ชอบมาก โอเค มา คิมชอบ พี่อาร์